พระเอกสุดฮอตคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้กันนะจ๊ะ

ว่าล่าสุดนี่ละครเรื่องล่าสุดของเขานะคะที่เขารับบทเป็นหมอทองเอกนะ
เยอะมากแล้วก็เป็นการแจ้งเกิดตัวละครตัวอื่นด้วยนะ
ซึ่งเจ้าตัวนะคะอย่างมาริโอเนี่ยก็ปลื้มสุดเลยนะคะ
ที่แฟนให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ

ฉากที่ต้องเปิดบั้นท้ายคุณผู้ชม

เพราะว่าถูกทำโทษนะคะคุณนะคะ
ก็เลยต้องมีการเปิดบั้นท้ายทายาอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ

บอกเลยว่าชิลไม่เขินครับ

เพราะตอนนั้นกำลังทาไพรอยู่มันก็อาจจะ

แล้วล่ะครับใช่ โอ้ใคร แล้วฟอยแบบแซวหรืออะไรไหมตอนที่เล่น
ยี่ยับเลยครับบี้สนุกสนานเลย

แฟนก็ได้กำไรไปเนาะนะคะ

มาริโอค่ะแอบมาว่าผู้จัดการส่วนตัวแหมแอบใจร้ายคุณผู้ชม

ก็เลยไม่มีคิวไปดินเนอร์หวานกับจันจินะคะ
เจ้าตัวก็แบบบ่นขำนะโอ้เสียดายเหมือนกันจริงเปล่า

บอกว่าอยากจะไปแบบไปเที่ยวไปทานอาหารอะไรอย่างนี้ครับ

เขาก็บอกว่าไม่ได้มันคือ

ครับ ไม่เสียไม่เสียใจเนอะที่ต้อง

ลึก ไม่กลัวจันจิเขาจะเสียใจเหรอวันพิเศษหรือวันวาเลนไทน์มันต้อง

ขึ้นก็ให้รีบตักก่อนหน้านี้ถ่ายละคร
ก็เลยงดงดงานอีเวนต์ไปบ้างนะคะ

กับคู่ของหมากแล้วก็คิมเลย

แต่ยังมีวันอื่นอีกตั้งหลายวันนะคุณนะ